หมู่เจ็ดทางเดียวเนี่ยมันมันมานี่ก่อน
มันมานี่ก่อนที่แรกพอขากลับ

นี่มันครั้งที่สองครั้งแรกมันผ่านไปแล้วนี่ครั้งที่สองนี่ อืม
แล้ว อื้อหือสุดๆเลยอะ
ไม่มีกูอยู่สองเสา บอกอย่างนี้น่ะเสียงมันบิ้วพวกบิ้วเซ็ต พี่วัน โอ้ย อะไรก็ไม่โดนแกนี่เฮ้อ แล้วก็มีจั่วค้ำไว้จั่วที่มันทับ ทับไว้ จ้า เสาหน่ะเขา
ภูมิน่ะที่มันลูบรุดลงน่ะเสาเล็กน่ะ ค่ะนั่นน่ะ
ครับ ทำนะคะเมื่อห้า
มื่นกว่าบาท อืม เพิ่งทำอะ ต้องช่วงเย็นน่ะ เอาเลยครับไปเลยครับ
ได้ ยอดเลยเนาะ

สุดท้ำอ่ะต้องกล้องเย็นอ่ะเอาตัดไปได้ครับได้